บ่ายสามโมงครึ่งเจอกับพวกเราเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้นะฮะยังแจกของรางวัลเหมือนเดิมนะ
ไม่อยากให้พลาดจริงกับบัตรกำนันมูลค่าตั้งห้าร้อยบาท

เพียงแค่หยิบมือถือขึ้นมานะเป็นเพื่อนกับไทยรัฐ

ถ้าคุณเจอผีคุณจะเอาอะไรไปปราบ

เออเอางี้ละกันนะครับ
ส่งมาผีอะไรดีแล้วจะปราบแบบไหนดี

แต่ขอให้ติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มา
ใช่ค่ะไอ้แฮสแท็กที่พูดถึงคือไอ้สี่เหลี่ยมนั่นน่ะ

แต่ไม่ต้องกลัวนะว่าใครจะเห็นแล้วโทรมาแอบอ้าง

เพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามารัวแล้วมาลุ้นท้ายรายการว่า

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะครับ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
เมื่อสาวโดนผีเข้าญาติพาหาพระอาบน้ำมนต์
งานนี้สาวร้องวอนขออย่าอย่าอย่า
ชาวบ้านร้องหมอปลาจับพระคลั่ง
หมอปลาบุกช่วยพบพระโวยวายข้าวของกระจัดกระจาย

กลัวมีชู้เลยกระโดดเกาะหน้ารถกระบะ
ลากยาวไปกว่าสิบกิโลเมตร
ระทึกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

จริงเรื่องความเชื่อของผีมันมีมากมายหลากหลายนะจริงแล้ว
วิธีการปราบมันก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่น

ก็คือช่วงที่คุณตำรวจเนี่ยเขาแถลงถึงนาทีที่คาดว่าคุณแตงโมจะตกเรือช่วงนั้นนาทีเกิดขึ้นช่วงไหนเป็นภาพอย่างไรไปดูค่ะ อะ คุณผู้ชมคะ ดู ค่ะ โดยเปรียบเทียบ ทั้งสอง เหตุการณ์ และจากมุมกล้องเดียวกัน เมื่อเรือได้หัน
ท้ายเรือมาทางกล้องวงจรปิด ก็จะไม่พบวัตถุในลักษณะเดิม โดยเมื่อดูจากการเปรียบเทียบภาพทั้งสองจะไม่เห็นเครื่องยนต์
ของเรือมาบังไฟในลักษณะนี้ และในบริเวณนี้ที่
วัตถุดังกล่าวหายไป อยู่ห่างจากจุดพบศพของคุณแตงโมเพียง หนึ่งร้อย เมตร
กอบกับ จี พี เอส เรือหลังจากเหตุการณ์นี้ มีการวนค้นหาทั่วบริเวณนี้
จึงเชื่อว่าคุณแตงโมตกเรือในจังหวะ

ดูภาพนี้อีกสักรอบเดี๋ยวคุณชิสาอธิบายให้ฟัง

ช่วงเวลาสี่ ทุ่ม สามสิบสี่นาที ก่อนและจากมุมกล้องเดียวกัน
ค่ะเป็นช่วงที่ก่อนเกิดเหตุนะคะ

ภาพนี้เนี่ยในการประกอบกับหลักฐานพยานด้านอื่นด้วย

ก็คาดการณ์กันไปว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าคุณแตงโมน่าจะตกจุดนี้

การตกเรือค่ะมาดูเรื่องของการตกเรือกันบ้างนะคะดูจากบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือเทียบแล้วเนี่ย มันไปประกอบกับใบพัดเรือ ที่ดูแล้วเนี่ยมันคือบาดแผลที่พอเหมาะกันพอดี นะคะส่วนศีรษะไม่มีรอยฟกช้ำก็หมายความว่าไม่มีการทะเลาะไม่มีการทำร้ายร่างกายกันก่อนที่จะตกเรืออืม อืม ไป นะคะก็เลยเชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยจะตกที่ท้ายเรือ ครับ อ้าวส่วนเรื่อง
ของ ประเด็นว่าเอ๊ะ ไป ท้าย เรือ ไป ปัสสาวะหรือ เปล่า ตาม ที่คน บนเรือ เนี่ยเขา แจ้งมาก็คือคุณแซนถูก ไหมเรื่องนี้ประเด็นนี้ นะครับ ทาง ตำรวจเองเนี่ยบอกว่าไม่มีใครสามารถชี้แจงได้แล้วก็ไม่สามารถบอกนั้นเวลา เที่ยง คืน ยี่สิบเอ็ด นาที กระติกได้ ผ่านป้าย วงจรปิดภายในซอย แห่งหนึ่ง จากนั้นจากนั้นเวลา เมื่อเปรียบเทียบ ทั้งสอง เหตุการณ์ ค่ะ ค่ะ
เขารวบรวมมาอย่างแน่นหนาแล้วแล้วก็มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกคนนะครับ
ข้อหาหลักก็คือการกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นี่ตามกราฟิกนี้เลยว่าใครนั้นได้รับข้อหาอะไรกันบ้าง แน่นอนฮะคุณปอ เยอะสุดเลย ครับ
ค่ะก็หลายข้อหานะคะท่านอื่นก็ตามพฤติกรรม
ใช่ค่ะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อเพราะตอนนี้สำนวนส่งให้อายการเรียบร้อย
เดี๋ยวอายการจะพิจารณาดูจะมีการสั่งฟ้องเลยไหมหรือจะตีกลับก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมยังไงก็ตามเดี๋ยวมีความคืบหน้าในข่าวเย็นไทยรัฐด้วยนะคะ ครับ
มาดูกันต่อ เรื่องนี้ฮะโอ้โหหมอปลาแกบอกว่าพักก่อนพักก่อนเรื่องของการไปไล่พงไล่ผี
ไปดูเรื่องของพระรูปหนึ่งมีอาการคุ้มคลั่งหมอปลาเลยต้องบุกไปหาครับ
ไม่ได้นอนเลยเฮีย ตั้งแต่นอน ขาดยา แล้วรถวันนี้ไฟไม่ช็อตแต่วะ

กูไม่เคยโวยวายแต่ไอ้ทาสหมา
คุณชิสาน้องจูด้ง ดูเอาแล้วกันบอกว่าพระท่านบอกว่าเอ้ยไม่เคยโวยวาย ครับ

หมอปลาครับลงพื้นที่มาที่บ้านหลังนี้ในจังหวัดสมุทรประการ
มาเพื่อช่วยนะมาช่วยเหลือพระพระนี่ก็คือพระอดิศักดิ์อายุหกสิบห้าปี
คุ้มคลั่งนี่แหละที่อยู่ในบ้านขังตัวเองเอาไว้คุยไม่รู้เรื่องแล้วล่ะฮะ
ขังตัวเองไว้ในบ้านพักเนี่ยนานกว่าสองวันแล้วนะ
พระอดีศักดิ์ก็พูดคุยตอบโต้ได้บ้างแต่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ
จริงนะหมอปลาก็พยายาม ชวนคุยเพื่อให้แบบว่าอารมณ์เย็นลงเย็นลงแล้วก็หวานล้อม
ให้พระอดีศักดิ์เปิดประตูบ้านเถอะเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาล
แต่พระอดีศักดิ์บอกไม่ยอมไม่เปิดแล้วยังไงอะยื้อยุดกันอยู่ตรงเนี้ย นานแล้ว ค่ะ
ชาวบ้านบางคนบอกมันนานเกินไปแล้วหมอปลา
บางคนนะบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องปล่อยให้มันนานขนาดนี้
หมอปลาสร้างภาพปะเนี่ยสร้างภาพปะเนี่ยกะจะเอายอดวิวยอดไลค์หรือเปล่า
หมอปลาอุ้ยไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนี่มาตั้งใจมาช่วยจริงเอางี้
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายหมอปลาประสานตำรวจในท้องที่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

เจ้าวาดวัดหลวงพ่อผอม

โพธารามที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาธนะครับ

เขาทำพิธีนะฮะอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ

ญาติเนี่ยเขาอุ้มมาให้หลวงพ่อช่วยเหลือนะ
คือหลังจากก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เธอเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ
ยังไงคล้ายผีเข้าพี่ชนะ

พาไปที่วัดนี้แล้วกันหลวงพ่อผอม
ให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยรดน้ำมนต์ให้ครับพี่
นั่นแหละค่ะคุณจุด้งคุณชนะ

กรีดร้องบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่ง

คุณค่ะได้ยินเสียงโหยหวนไม่ได้เลยนะ

พลังก็เยอะด้วยเยอะเป็นพิเศษ
เพื่อนห้าหกคนก็เลยต้องช่วยกันล็อกตัวเอาไว้
จนกระทั่งว่าหลวงพ่อทำพิธีให้แล้วเสร็จ
หญิงสาวคนนี้หายเป็นปกติค่ะคุณ
โดนน้ำมนต์แบบนี้หายเลยเหรอครับ

แต่ต้องบอกไว้ก่อนเห็นบอกว่าปกติวัดนี้

ใช่ครับหลวงพ่อเนี่ยเขาจะรดน้ำมนต์เป่า
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับชาวบ้านเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยคือเป็นเคสแรกครับ
ที่มีคนผีเข้ามาให้หลวงพ่อช่วยรักษา

น้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ไอ้ที่ลดน้ำมนต์แล้วไล่ผีน่ะนั่นคือเคสแรกครั้งแรก

วัดแห่งนี้มาทำพิธงพิธีไล่ผีอะไรเนี่ย

เนี่ยค่ะการรดน้ำมนต์ก็ถือเป็นวิธีปราบผี

ทำแล้วแบบว่าเหมือนกับไอ้อาการประหลาดแล้วมันหายไป
คนเป็นญาติเขาก็อยากจะทำถูกไหมล่ะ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

คุณชนะคุณสนใจจะไปลดน้ำมนต์บ้างไหม?

โอ้โห ร้อนเป็นอาทิตย์เลย

เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมฮะ

หึงตัวภรรยาแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่หนีไม่ได้หรอกเพราะสามีแกเล่นกระโดดเกาะหน้ารถ

เป็นร้อยกิโลเมตรเลยนะ

แล้วรถขับเร็วเหมือนกันนะคุณ

ก็คือผู้หญิงตัว ภรรยานั่นแหละเออ
ขับรถกระบะสีดำไม่ยอมจอดด้วย
ตำรวจนะครับต้องใช้วิทยุสื่อสาร

ไม่ยอมครับจะขับฝ่าไปท่าเดียว

ก็ถ่ายคลิปจากในกล้องวิดีโอไปด้วย

แล้วร้อนแทนเลยอะ
ว่ายังไงอะทำไมคุณตำรวจ
เขาไม่หาวิธีสกัดที่มันแบบว่า

นี่ไงหลายคนบอกก็ยิงล้อไปสิ

คนในรถจะเป็นอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในรถคันนี้มีเด็ก
เด็กแค่ห้าขวบเนี่ยอยู่ด้วย โอ้มีเด็กด้วย
เพราะฉะนั้นที่จะสกัดรถคันนี้ให้ได้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ก็เลยปล่อยให้ระยะทางมันยาวไป

คุณชิสา แต่ว่าท้ายที่สุดนะ
ท้ายที่สุดก็หยุดรถได้เลย

ก็ได้ช่วยชายคนที่เกาะฝากระโปรงเนี่ยฮะ
ลงมาที่พักที่ริมถนนนะครับ
เพื่อเตรียมนำส่งโรงพยาบาลนะฮะหูดูดิ
ขณะนี้มีอาการอิดโรยเลยนะนี่นี่ ใช่ คือต้องยิงแล้วล่ะพอถึงจุดตรงเนี้ยคือแต่ว่ายิงที่ล้อรถนะเพื่อให้รถคันนี้หยุด ชายคนที่ หยุดไปต่อไม่ได้
เกาะอยู่หน้ารถเขาลงมาปั๊บเป็นลมครับพูดคุยไม่ได้แล้วไม่ไหวส่งโรงพยาบาลไปส่วนผู้หญิง
ผู้หญิงที่อยู่ในรถคุณเห็นไหม ไม่ยอมลงมาฮะแต่มาทราบทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบแปด ค่ะ
อยู่ในงานศพตัวฝ่ายสามีพยายามถามภรรยาว่าไปมีกิ๊กมาใช่ไหม ไปมีสัมพันธ์กับชายอื่นมาจริงหรือไม่ เออ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงกับผู้ชายคนนั้นหรอก
จากนั้นก็คว้ากุญแจรถพาหลานห้าขวบเนี่ยขับออกไป
จนกระทั่งเป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นนี่แหละคุณผู้ชมนะ
ตัวสามีก็รีบกระโดดเกาะข้างหน้ามานั่นแหละ
เอาสุดท้ายนะหยุดจนได้
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ให้ทั้งคู่นั้นสงบสติอารมณ์ก่อนนะ

มั่นใจว่าจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว

แต่สุดท้ายมันได้รับความเสียหายนะเห็นไหม
ปัญหาในครอบครัวนะจริงมันแก้ไขด้วยความรุนแรงไม่ได้หรอก

ค่อยคุยกันแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมครับพักเรื่องเครียดกันสักนิดนึงวันนี้ข่าวเครียดมาเยอะนะไปสนุกหรรษาล้านลากับช่วง

คุณชิสาเนี่ยชอบตื๊ดไหมครับ
ตืดตืดตืดตืด

เอาอีกแล้วให้เขาทำอย่างนี้เดี๋ยวสามีเขาก็โทรมาว่าให้อีกหรอก
เพราะว่าเขาแอบสามีเที่ยวใช่ไหม

ทำไมมีอะไรคุณไปตื๊ดเหรอคะ

ถ้าใครชอบสายตื้อเนี่ยบอกเลยว่า
พี่แท็กซี่แกร็บคนนี้นะฮะเขาเป็นสายตืดจนเอาลูกค้าเนี่ยโอ้ถึงก็ฟินไปเลยครับ โอ้ยอย่างนี้ยาวๆเลยพี่ยาวไปยาวไป ขับวนทั้งสิบรอบไม่ได้ครับจะไปดำนาไม่ทัน ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิม นะฮะตอนนี้เรา
เพลงพี่เสกมาทั้งอัลบั้มเลยมั้ง
ใช่เนี่ยฮะไม่ตื้อตรงไหนเอาปากกามาวงที
คือหนุ่มคนนี้นะฮะเขาเรียกแกรปแท็กซี่มา
เพื่อรับเขาออกงานนะฮะออกไปทำงาน

เพราะหนุ่มคนนี้ก็โอ๊ยชวนขนาดนี้

เรียบร้อยครับพี่แท็กซี่เปิดไฟเทคแบบนี้

โอ้เนี่ยถึงก็ จัดซิงเกิ้ลไปแบบนี้นะ
โอ้โหหนุ่มคนนี้ก็ประทับใจนะครับ

ก็คลิปนี้ก็ที่หนุ่มเขาถอดแมสเนี่ย
ถอดแค่ถ่ายคลิปเฉยๆ กลัวว่าจะดรา ม่า อ๋ อ

ใช่นะนี่ก็เป็นคลิปสนุกนะครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต็อก ด้วยแล้วกันนะครับ

ตามต่อกันแบบชัดได้

ไม่น่าจะยากนะเดี๋ยวเรามารอรุ้นบัตรกำนันห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีสองรุ่งวันท้ายรายการนี้ล่ะค่ะ
ไปดูกันหน่อยละกันเรื่องการสาบานใครจะสาบานไงไม่รู้แหละแต่ผมแนะนำอย่าเลยถ้าไม่แน่ใจจริงๆอะเออ

แล้วคุณชนะนี่เคยไปสาบานกับใครที่ไหนไหมฮะ

เอาแน่เอานอนไม่ได้ ใช่ไหมคุณเกิดมันเปรี้ยงมา ใช่
จริงนี่โอ้โหใครก็ช่วยไม่ได้ ไอ้เรื่องความรักความชัดเจนเรามีให้เขาอยู่แล้ว

เอาละค่ะได้เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีประจำวันนี้แล้ว
นั่นก็คือ
คนแรกเลยนะครับชื่อว่าคุณปุ้มสารคำ
เขาบอกว่าเอาหมอปลาไปปราบผี
เพราะหมอปลาช่วยทุกอย่างจริงครับ
สำหรับคนที่สองนะครับชื่อคุณสิริชัยกรสา
เขาบอกว่าถ้าเจอผีเอาใจไปปราบสิครับ
เพราะใจต้องกล้าที่จะเจอ

สำหรับผู้โชคดีนะครับก็ได้รับของรางวัลไป

ใช่แล้วค่ะส่วนท้ายรายการวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพความน่ารัก
ของลิงจ๋อที่มาแอบกินมื้อเที่ยงของมนุษย์ค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเรา
ทั้งสามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง